ทีนี้เราก็ต้องไปถามครูปรีชาล่ะค่ะ

กับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีไหม

ทำไมท่านต้องมาเป็นคนกลางมาเจรจา

ครูปรีชายืนยันว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ

ก็เป็นลักษณะของการเอาหลักฐานไปให้กับตำรวจ
มีพนักงานสอบสวนคนอื่นนั่งอยู่ด้วย

ทั้งสองครั้งที่เจอกับผู้บังคับการ

ก็คือเอาหลักฐานทางคดีไปมอบให้

ครูปรีชาบอกว่าไม่ได้คุยกันสองคนนะ
มีพนักงานสอบสวนอยู่ด้วยตลอดเลย
แล้วก็ไม่เคยคุยโทรศัพท์กันด้วย

ทำคดีนี้คดีหวยสามสิบล้านเนี่ย
ครูปรีชาก็เลยบอกว่าขอโทษนะ

ถ้าหากจะต้องมาเดือดร้อนกับการทำคดีนี้นะคะ

ครูปรีชายังยืนยันอย่างมั่นอกมั่นใจ

ไม่ได้โกหกไม่เคยโกหกเลย

มั่นใจการทำงานของตำรวจฟังเสียงครูปรีชาดูค่ะ
มีคำถามถามหลายท่านว่าผมรู้จักกับท่านผู้บัญชาการไหมนะครับขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่รู้จักกับท่านผู้บัญชา

เหตุของเรื่องเนี่ยก็เกิดจาก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของผมหาย

โดยมีการบันทึกประจำวันไว้

ถ้าเรื่องนี้เกิดเป็นเรื่องจริงนะครับ

เรื่องของกรณีคดี

กราบขอโทษนะครับ

ทำลอตเตอรี่หล่นจึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ก็จะไปพบท่านสองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ไปกับพนักงานสอบสวน
หรืออีกครั้งหนึ่งก็ไปกับญาติ

ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็ให้เอาไปให้ดูเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยท่านก็จะไปนำเรียนเรื่องของสำนวน ที่ทางสอบทางครูและทางพยาน
เวลาครูมีเอกสารเพิ่มเติมก็ไปให้ที่ทำงานท่านดู
ซึ่งท่านก็ก็จะให้พนักงานสอบสวนได้ได้แจ้งครูมานะครับไปสองครั้งเท่านั้นครับ
ก็ทั้งครั้งแรกเนี่ยก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะพฤศจิกา
ครั้งที่สองก็ประมาณประมาณวันที่หนึ่งธันวา
ก็ไม่กังวลใจเลยนะครับเพราะว่าเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทุกหน่วยงานก็ทำงานเพื่อพดุงความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้กังวลใจ
เนี่ยค่ะครูปรีชาก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ยังมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของตัวเอง
ยืนยันว่าไม่เคยโกหกเลยซื้อลอตเตอรี่มาจริงทีนี้เราก็ตามไปต่อไปหาเจ๊เจ๊ทั้งหลาย
อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะตอนนี้โดยเฉพาะเจ๊ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกของเรื่องนี้นะคะ
เจ๊บ้าบินนี่ติดภาษาอังกฤษไว้หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
เจ๊บอกเจ๊มีลูกเขยเป็นฝรั่งให้ลูกเขยฝรั่งเขียนให้คือต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะไม่อยากจะให้ใครมายุ่ง
นี่ คือเขาถ้าจะเอาแปลแบบตรงๆเนี่ย ก็ประมาณว่าไม่อนุญาตให้สุนัขเข้ามาในบ้านนี้ อืม ค่ะ
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับคนอื่นใช่ไหม
ออนไลน์เขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่ามันมันผิดมันผิดประโยคผิดรูปอะไรเขาก็โอ้โหตีความกันไปเรื่อยเลยอะ เจ๊บอกเจ๊ไม่ได้เขียนเอง

เจ๊บ้าบินเป็นนางเอกของเรื่อง

ใช่ค่ะนางรัตนาพรสุภาทิพย์ค่ะ
ก็ปิดบ้านเงียบนะคะหลายครั้งที่สื่อตามไป

ตั้งแต่หลังจากไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจกองปราบเนี่ย
เงียบเลยปิดบ้านเจอก็เจอลูกชาย

นางปนัญชยาสุขภูลวันนี้ไปตั้งแผงขายลอตเตอรี่

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ
เจ๊เกียวเนี่ยวิเคราะห์ได้ทุกเรื่องจริง

วันนี้เจ๊บอกว่าพอมันเป็นประเด็นสำคัญเนี่ย
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถูกโยกย้าย

เจ๊ก็พูดถึงข้าราชการหญิง

คือกุ้งเนี่ยเขาเป็นคนที่บอกว่า

ครูปรีชารับลอตเตอรี่

โผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อของครูปรีชา

คนที่ชื่อกุ้งเนี่ยเป็นลูกค้า
ที่มาซื้อลอตเตอรี่กับเจ๊เกียวเป็นประจำ

คนที่ชื่อกุ้งอยู่ในเหตุการณ์จริง

ครูปรีชาเป็นการส่วนตัวด้วย
เนี่ยค่ะเจ๊เกียวบอกว่า

มีคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ยนะ

เหนื่อยจริงแล้วก็เห็นใจ

เหมือนทุกคนตกอยู่ในที่นั่งเดียวกัน

ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงทุกประการ

ให้กำลังใจตำรวจทุกนายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะ ทางทนายตั้มกับคุณจรูนน่ะไปเดินร้องขอความเป็นธรรม
ทางนี้ไม่โปร่งใสใช่ไหม เขาก็ทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือให้ตัวเองโปร่งใสว่าเขาไม่ได้มีส่วนเรื่องนี้อันนี้ในมุมมองของเจ๊เจ๊ก็ว่า ไม่เกี่ยว เจ๊เกียวมั่นใจว่าท่านผู้บังคับการไม่เกี่ยวกับคดีนี้ ก็ ถามว่าจะเกี่ยวตรงไหนล่ะในเมื่อคนขายลอตเตอรี่

ไปรู้จักคนใหญ่ขนาดนี้

มาเอาหวยที่เจ๊เกียวด้วยเพราะก็สั่งหวยเจ๊เกียวไว้
เกียวคิดว่าไม่น่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะ

เขาก็คุยเรื่องหวย
ตามปกติที่คนชอบ

หมายถึงว่าอาจจะซื้อแผงอื่นอะไรอย่างนี้

แต่ถามว่ารู้จักกันส่วนตัวหรือเปล่า

ก็มีผู้ที่เขาอยู่ทางฝั่งครูปรีชาออกมาให้ข้อมูลอีกคนนึงนะครับคือนายเทิดศักดิ
เจียมกิจวัฒนาหรือดรโต้งนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
หวยสามสิบล้านบาทเนี่ยเป็นของครูปรีชาแน่
การย้ายผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
หรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็เป็นสิ่งที่
ต้องไปรอถึงผลของการฟ้องหรือไม่ฟ้องอีก
พวกนี้นะฮะไม่ได้จบแค่ตรงนี้เท่านั้น
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวครูปรีชากับทนายความ
จะไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วยเพราะมีโทรศัพท์ลึกลับ
อ้างตัวว่าเป็นทนายความและเป็นนักข่าว
โทรมาข่มขู่ให้ครูปีชาถอนตัวจากการต่อสู้คดีนี้
คดีนี้เนี่ยนะฮะถ้าว่าไปตามกฎหมายเนี่ยนะฮะมีการกล่าวหาว่า
จะมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่ มีการออกหมายจับครูปรีชา
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง ประการนี้เนี่ย
คนที่ถูกกล่าวหาคนแรกตามคำร้องเนี่ยตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ
เป็นผู้บังคับการตำรวจกองปราบปราม ตัวการร่วมต้องเป็นครูปรีชา
นั่นหมายความว่าจะมาออก อำนาจจะไปออกหมายจับครูปรีชาไม่ได้
เพราะเรื่องนี้ต้องไปส่งเรื่อง ร้องต่อปปช ไม่ใช่เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน นะครับ
ที่จะมีการเอาผิดทั้งครูปรีชาทั้งผู้บังคับการตำรวจกาญจนบุรีนะครับ
เป็นเรื่องของปปชซึ่งปปชต้องไปตั้งอนุกรรมการสอบสวน นะครับ
ในคดีนี้ซึ่งเป็นหลักกฎหมายพื้นฐานอยู่แล้ว
จนถึงพยานจนถึงขณะนี้พยานและหลักฐาน นะครับพยานนิติวิทยาศาสตร์พยานแวดล้อม นะครับ
รวมทั้งพยานบุคคลเนี่ย ยังคงยืนยันว่าเป็นของครูปรีชา นะครับ
ถึงแม้กองปราบจะออกมายังไงก็แล้วแต่ จนถึงวันนี้ก็ยังมีหลักเหมือนเดิมเป็นของครูปรีชา
ก็คือชี้ว่า ให้ทำการอายัดทรัพย์ร้อยตำรวจโทจรูญเพราะจะเกิดความเสียหาย
ไม่ใช่อายัดทรัพย์ ครูปรีชา
จากทีมครูปรีชามาดูทีมของหมวดจรูนทนายสิทธาเป็นทนายให้หมวดจรูนนะคะ

บอกว่าเอาพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปให้เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
บอกว่าพยานนี่โอ้โหมันชัดเจนมาก

เอาผิดคนที่อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทได้แน่

แต่ให้กับพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

ตำรวจทำคดีรอบครอบจริง
ทนายสิทธาบอกว่าคุยกับหมวดจรูน
เรื่องต้นตอนนี้หมวดจรูนเองก็ไม่กังวลใจอะไรนะคะ

ที่บอกว่าทั้งหมวดจรูนครูปรีชาไปแอบเจรจากัน

ไม่เคยไปแอบคุยกันทางลับอะไรเลยนะคะ

ทนายสิทธาฝากเตือนแม่ค้าลอตเตอรี่ด้วยค่ะ

จรูนเหรอตอนนี้ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังวันที่ยี่สิบแปดนะ
หลังวันที่ สิบแปด เนี่ยเดี๋ยวท่านผบตรน่าจะแถลงเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอดูความชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ก็คือทั้งสองคดีครับ

ข้อหาแล้วก็ทางที่ครูถูกแจ้งข้อ

จะจบภายในวันเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอความชัดเจน
ที่ ยี่สิบแปด เลย ค่ะ ตัวหมวดเขาคลายความกังวลบ้างไหมคะ อ๋อเขาไม่ได้
กังวลอยู่แล้วเขาไม่ได้กังวลอยู่แล้วครับเขาก็เชื่อมั่นในกองปราบในสอบสวนกลางนะครับ

นะครับเขาก็ปล่อยเราจะ

ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แล้ววันนี้มาเข้าพบผู้บัญชาการเรื่องอะไร อ๋อไม่มีอะไรครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ มาพูดคุย

เข้าใจว่าตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานอยู่นะครับ